แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ็ดสิบเจ็ดวันนะครับคดีน้องชมพู่
ใช่ค่ะ เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยนำโดยคุณตาชาญนะ
คุณตาของน้องชมพู่จะพาลูกสาวลูกเขยลูกชายไปดื่มน้ำสาบานพร้อมกัน
ใช่ค่ะ นะแต่ก่อนอื่นนะครับทุกผู้ชมครับพาไปดูบรรยากาศที่บ้านลุงพลก่อน
ช่วงนี้วันหยุดยาว ปกติก็มีคนไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ ค่ะ
แทบทุกวันอยู่แล้วทั้งบ้านลุงพลทั้งบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
แต่วันนี้โอ้โหมากันเยอะกว่าทุกวัน ถูกต้อง ช่วงนี้ก็เลยเยอะหน่อยค่ะ
ก็ไปให้กำลังใจผูกข้อไม้ข้อมือเดี๋ยวนี้เขาก็มีเสื้อทีมใส่ไปให้กำลังใจกันด้วย
ใช่นี่ฮะนี่ลุงพลฮะแล้วก็ป้าแตนนะครับก็มารับแขกแล้วครับ
มี เอฟ ซี ของลุงพลเนี่ยมาเยี่ยมที่บ้านบ้านลุงพลอยู่ริมถนนนะฮะที่บ้านกกตูมนะครับ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ ลุงพลกับป้าแตนนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะฮะว่าคุณแม่น้องชมพู่เองก็ตั้งคำถามแห่งความสงสัยมาว่า
สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ลูกสาวเธอหายตัวไปก่อนจะพบศพสิบสี่พฤษภาคม
ลุงพลยังตอบไม่เคลียร์กับเธอว่ามีช่วงเวลาหนึ่งที่หายไปไหนอะไรยังไง
แม้ว่าลุงพลจะยืนยันความบริสุทธิ์มาตลอดนะฮะแล้ววันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่มาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามาจากหลายจังหวัดเหลือเกิน
คุณจิรยุทธ์บุญชูนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปแต่เช้าไปบ้านของลุงพลนะ
ไปเจอป้าแตนด้วยนะครับชาวบ้านมาก็ตั้งแต่เช้ามาแบบเรียกว่า
คือป้าแตนยังไม่ทันตื่นอะ วันนี้มาก่อนที่เจ้าของบ้านจะตื่นอีก
เพราะว่าเขามากันจากหลายจังหวัด จากกาลสินก็มีนะครับถ้าแยกตามจังหวัดนะที่เราถามไถ่กันวันนี้นะครับที่มานะครับ
กาฬสินธุ์นครพนม ปราจีนบุรี มหาสารคาม ยโสธร สกลนคร สุพรรณบุรี อุดรธานี
นี่มาหมดเลยนะครับบอกมาเยี่ยมลุงพลมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนนะครับ
คือก่อนหน้านี้แขกไปใครมาเนี่ยบ้านลุงพลไม่มีที่ให้นั่งช่วงนี้ฝนตกลำบาก
เมื่อวันสองวันก่อนลุงพลเพิ่งปรับพื้นที่บ้าน ย้ายที่นอนของตัวเองเนี่ยเข้าไปด้านในหน่อย
แล้วให้ตรงนี้ฮะที่เป็นเสืออยู่ข้างหลังเนี่ยที่เห็นเนี่ยลานบ้านข้างในบ้านเนี่ยให้เป็นเสือนั่งรับแขกได้
แต่วันนี้คนมาเยอะก็นั่งกันไม่พอต้องไปอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ
ผูกข้อไม้ข้อมือบอกขอเรียกขวัญให้กำลังใจหน่อยอืม
คือผู้ที่เดินทางมาตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับ
ว่าเขาเป็นเอฟซีลุงพลเขาก็เชื่อมั่นว่าลุงพลเนี่ยไม่ได้ทำอะไรหลานสาวหรอกอืม
ไม่ได้เป็นคนร้ายไม่ใช่ผู้ต้องหาที่ทำร้ายน้องชมพู่นะครับ
ขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ บ้านของลุงพลเนี่ยนี่เห็นภาพนี้ไหมฮะ
คุณจิรายุทธ์ไปช่วยขนอิดขนปูนเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าท่านยังจำกันได้
ลุงพลเนี่ยตอนที่แกแต่งงานกับป้าแตนเนี่ย แกก็เคยอยู่บ้านของ ตาชาญกับยายสมควร
ใช่ค่ะ พ่อกับแม่ของภรรยาแล้วก็เพิ่งแยกออกมามาสร้างบ้านของตัวเอง
อยู่ไม่ไกลกันมากหรอก แต่ก็ด้วยความที่สตุ้งสตังค์ไม่ค่อยมี
ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ใช่ค่ะ มีแต่เสากับหลังคา
ฝาบ้านกำแพงบ้านผนังบ้าน หาป้ายไวนิลป้ายโฆษณาผ้าบงผ้าใบสลงสแลน
เอามาขึงไปก่อนยังสร้างไม่เสร็จสักที ใช่
ลุงพลบอกมีสตังค์เมื่อไหร่ก็ค่อยทำไปนี่ก็หลายปีก็ยังไม่เสร็จ
ช่วงนี้ก็มาหยุดชะงักจากคดีของหลานสาวด้วย นี่ฮะ ค่ะ
พอคนเห็นข่าวช่วงนี้ วันนี้มีคนใจดี อืม
ขนอุปกรณ์ก่อสร้างมาให้เต็มเลยฮะ เอาช่งเอาช่างมาด้วย
มาช่วยสร้างบ้านต่อเติมบ้านให้ลุงพลหน่อยจะได้เสร็จสักที
ค่ะ เห็นข่าวแล้วเห็นใจสงสาร แต่ไม่ขอเอ่ยนามไม่ขอออกนามนะ
ขอออกแต่เงินกับแรง เอาช่างมาให้นะครับเอาอุปกรณ์มาให้
ลุงพลแขกทั้งวันคุณจิรยุทธ์เลยบอกเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยขน
นี่ฮะทีมข่าวของเราก็ช่วยขนของด้วยนะครับ
อุปกรณ์ก่อสร้างบ้านต่อเติมบ้านให้กับลุงพล
มีอะไรบ้างนี่ครับท่านผู้ชมครับที่คนใจดีคนนี้เขาช่วยนะ
เขาไม่ประสงค์ออกนามเลยนะครับสั่งอุปกรณ์ก่อสร้างมาจากร้าน
อำเภอเต่างอยที่สกลนคร มาช่วยต่อเติมบ้านให้กับลุงพล
มีอิดบล็อกหนึ่งพันห้าร้อยก้อน ก้อนนึงเนี่ยหกบาทยี่สิบสตางค์
รวมแล้วก็เก้าพันสามร้อยบาทลุงพลมีกำแพงบ้านแล้วทีนี้
ไม่ต้องใช้ป้ายอย่างที่ท่านเห็นแล้วเห็นไหม
มีปูนปูนนี่ห้าสิบกิโลกรัมนะครับขนมาแปดถุงถุงละร้อยสี่สิบบาท
รวมเป็นเงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีเหล็กเส้นกลมสิบห้าเส้น
เส้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทรวม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท มีปลอกเหล็กเจ็ดกิโลกรัม
กิโลกรัมละห้าสิบบาท รวมแล้วก็สามร้อยห้าสิบบาท
คิวละหกร้อยเจ็ดสิบบาท รวมแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท มีค่าจัดส่งด้วยนะ เพราะว่าเขาต้องมี ค่ะ
ค่าขนส่งมาจากร้านวัสดุก่อสร้างที่เตางอยสกลนครก็ไม่
ไกลจากมุกดาหารที่กกตูมมากเท่าไหร่หรอกนะครับ ค่าส่งเก้าร้อยรวม
แล้วทั้งหมดค่าขนส่งกับอุปกรณ์ก่อสร้าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบ บาท ไม่รวม
ค่าแรงช่างที่มาทำให้ด้วย คือรวมรวมแล้วเนี่ย สองหมื่นกว่าสามหมื่น
ได้ แต่ว่าคนที่เขาใจดีเขาส่งมาให้แล้วส่งช่างมาให้ด้วย
เนี่ยเขาบอกเขาไม่ขอออกนาม นี่ครับท่านผู้ชมครับ ลุงพลบอก
กับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับเรียกว่าวันนี้พูดถึง
เรื่องบ้านตัวเองที่มีคนใจดีส่งช่างส่งของมาทำให้เนี่ย
ท่านผู้ชมดูตาลุงพลนะฮะ มันเป็นน้ำตาแห่งความตื้นตัน คือ
ไม่ใช่เหมือนกับหลายครั้งที่เราสัมภาษณ์แล้วก็จะเป็นน้ำตา
แห่งความอึดอัดใจเนอะเกี่ยวกับเรื่องของคดีหลานสาวแต่นี่เป็นน้ำตาแห่ง
ความตื้นตันใจที่บ้านนี่โอ้โหจะเป็นบ้านสักที อืมก็ซึ้งในน้ำใจ
คนที่ช่วยอะนะคะใช่ลุงพลเนี่ยบอกว่า
ไม่รู้จะขอบคุณผู้มีพระคุณคนนี้ยังไงดี
มันตื้นตันไปหมดที่มีคนยื่นมือให้ความช่วยเหลือ
ทั้งทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ลุงพลบอกว่าที่ดินตรงนี้นะที่สร้างบ้านอยู่เนี่ย
ซื้อมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะ
เก็บเงินเก็บทองมาตอนนั้นซื้อมาราคาคือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ค่ะ
ก็หวังว่าจะลงหลักปรักฐานที่นี่ทำมาหากินอยู่ที่นี่
ก็เริ่มสร้างบ้านนะเริ่มลงเสา ปลูกบ้านเนี่ย
ซื้อที่ดินปีห้าเจ็ดเริ่มลงเสาปลูกบ้านปีห้าเก้า นะครับ
ทีแรกตั้งใจว่าจะสร้างแบบค่อยเป็นค่อยไป
มีเงินมีทองเมื่อไหร่ก็ค่อยต่อเติมไป

แกก็ทำของแกแบบง่ายนะทำแบบเท่าที่มีอะ
เริ่มต้นเลยเนี่ยที่ว่าลงหลักลงเสาก่อนเลยเนี่ยปีห้าเก้าเนี่ย
ลงเสาจริงนะ ลงเสาไปเก้าต้น
แล้วก็มีหลังคาหน้าจัว ประตูหน้าต่างไม่มี
มีเสากับหลังคานะฮะประตูหน้าต่างไม่มีสักบานนะครับ
ใช้แสลนกรองแสงสีดำเนี่ยเอามาทำเป็นพวกประตูหน้าต่างผนังบ้านอะไรพวกเนี้ยผนังบ้าน
พวกนี้ก็ไปหาพวกป้ายโฆษณาป้ายไวนินเอามากันแดดกันลมกันฝน
เหมือนที่ท่านเห็นนะฮะเห็นไหม มีคนใจดีมาต่อเติมบ้านให้แล้วนะครับ
ก็ก่อผนังสี่ด้านด้วยอิดนะฮะท่านผู้ชมครับ
ประตูหน้าต่างนี่ก็มีเรียบร้อยเอาแบบบันเลื่อนเลยเป็นบันเลื่อนเลยนะฮะ
คือส่วนหนึ่งก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะฮะกันลมกันฝนได้ด้วยนะครับ
นี่อุปกรณ์ก่อสร้างเขามีต่อเติมให้หมดครบหมดนะครับ
อันนี้บ้าน บ้านต้องมีห้องน้ำใช่ไหม คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำบ้านลุงพล นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นอกตัวบ้าน
ใช่ค่ะ อ่านี่ฮะท่านผู้ชมครับห้องน้ำบ้านลุงพล นี่นะ
โอ้โหเป็นแบบเพลิงหมาแงนอะมีเสาสี่ต้นมีหลังคา
ก็มีสังกษีอยู่สามด้านมากั้นเอาเป็นผนังนะครับ
ประตูก็ที่ท่านเห็นเนี่ยสีเขียวผ้าเขียวเนี่ย
นี่ลุงพลเดินไปเนี่ย นี่ผ้าปูที่นอน แล้วก็ผ้าขาดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช่ ก็เอาไว้แค่แค่กันคนเห็น
ลูกชายสองคนมีป้าแตนภรรยา นี่ฮะ คือถามว่าถ้าใครมาส่องมาดูเห็นไหม ไม่ต้องส่องแล้วฮะ ใช่ ค่ะ
โงกหน้าข้ามสังกษีนี่ตามมุมกล้องเรานี่ก็เห็นแล้วเห็นไหม นี่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วบ้านอยู่ริมถนนนะฮะ อืม
บ้านอยู่ริมถนนเนี่ยห้องน้ำบ้านลุงพล
คือฝาผนังที่มากั้นเป็นผนังสังกษีเนี่ยไม่สูงไม่ถึงสองเมตร

แค่หัวคนยืนตัวผู้ใหญ่ตัวสูงนิดนึงก็มองเห็นแล้วเขย่งเท้าหน่อย
ประตูห้องน้ำนี่ไม่ต้องส่องเลยนะ รูเบอร์เลอร์เลยเห็นไหมฮะ
ตอนนี้มีคนมาสร้างให้แล้วลุงพลบอกว่าสร้างบ้านมาสี่ปียังไม่เสร็จเลยนะครับ
มันก็หยุดชะงักไปหมดนะ ไม่ค่อยได้เข้าสวนเข้าไร่ไปทำมาหากินไม่มีเงินเหมือนเมื่อก่อน
ลุงพลเองก็มาตกที่นั่งแบบนี้ด้วย ที่นั่งในความหมายของแกที่มาตกที่นั่งแบบนี้ก็อย่างที่เข้าใจแล้วครับ
ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกมองว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่
ทีนี้พอมีคนที่มาเยี่ยมบ่อยมาเห็นบ้านช่องเป็นแบบนี้ ไม่มีประตูไม่มีผนัง ลูกก็ยังเล็ก มีภรรยาอีกคนนึงเขาก็สงสารก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ไม่เคยได้ร้องขอเลยครับ ทุกกำลังใจที่มานี่เขามาด้วยใจกันทั้งนั้นครับ
เป็นบุญครับเป็นบุญที่ เจ้าภาพเขาได้ ยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่องการทำกำแพงบ้านให้ครับ เขาจะทำอะไรให้เราบ้างครับ ก็
เพราะว่าจะได้ ถ้าจบเรื่องนี้ถ้าเกิดเรื่องมันขี้คายเสร็จแล้วจะได้ไปทำมาหากินสะดวกหน่อย
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงบ้างอะนะถึงจะตอบแทนสิ่งนี้ได้เพราะว่า สิ่งที่เราได้รับเนี่ย มัน
ก็คือภูมิใจที่เราได้รับ
ก็อยากจะให้ความดีหรือทุกอย่างที่เขามอบให้ผม
ให้ส่งผลกลับไปที่ครอบครัวของเขาครับ
ให้เขาได้รับความสุขความเจริญอย่างที่ผมได้รับครับ

ว่าไม่รู้คุยก็คุยกับลุงนะ
ก็คุยกันแล้วก็เราก็นึกว่าเขาจะอาจจะยังไม่นั่นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้

เขาก็ถามว่าจะยังไงอะไรอย่างนี้
ความกว้างบ้านเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ด้วยน้ำใจของเขาเขาก็มาเลยนะ
เราไม่รู้จักเขาเลยนะไม่ไม่รู้จักเขาเลยแล้ว
เงินไม่ใช่น้อยแต่ทำแบบนี้เยอะ
แล้วแบบเราไม่เคยรู้จักเขาอะเนอะ

ป้าก็ขอให้บุญรักษาเขาแล้วกัน
เพราะว่าป้าก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนเขานะ นี่นะคะ ก็คือน้ำใจนะคะของคนที่มาช่วยเหลือคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคุณภาคภูมิเขาติดตามข่าว ครับ
ข่าวนี้และเห็นใจลุงพลกับป้าแตนเขาก็ยื่นมือมาช่วยเหลือนะคะ
ก็วันนี้คุณจิรายุทธ์ที่คุยกับลุงพลเนี่ย
มันยังมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ลุงพลได้บอกนะ
ลุงพลบอกว่ามีคนมาต่อเติมมาทำบ้านให้แล้วก็จริงเนี่ย
แต่ใจหนึ่งก็ยังแอบหวั่นอยู่ว่า
ต่อเติมบ้านใหม่แล้วเนี่ยจะไม่ได้อยู่

ลุงพลบอกกับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราว่า
ในใจเนี่ยแอบหวั่นว่า ทำบ้านต่อเติมบ้านซะสวยเลยเนี่ย
ต่อเติมบ้านใหม่แล้วจะไม่ได้อยู่

เราก็ถามว่าเอาทำไมลุงคิดอย่างนั้นนะ
มันเกี่ยวข้องอะไรเป็นลางอะไรหรือเปล่า

ลุงพลบอกไม่ใช่นะคือมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีนะว่าตัวเองเป็นลางว่าจะต้องถูกจับไม่ได้อยู่บ้านต้องไปอยู่คุกอยู่ตารางอะไรไม่ใช่
แต่ลุงหมายถึงว่า ถ้าเรื่องคดีของน้องชมพู่หลานสาวจบแล้วเนี่ย
ลุงอาจจะไปทำมาหากินที่อื่นแล้วไปอยู่จังหวัดอื่นนะนะ
เพราะว่าอยากจะไปค้าขาย อาจจะต้องหาทำเลใหม่ ที่นี่มันก็ไม่ได้มีทำเลอะไรเหมาะกับค้าขาย
แล้วถ้าได้ทำเลใหม่ไปอยู่จังหวัดใหม่ไปทำมาหากินทำมาค้าขายที่อื่นเนี่ย
สงสัยจะต้องไปอยู่ที่นั่นเลยอะ เพราะว่าทำมาค้าขายแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนละเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ไปอยู่ที่นั่นละค่ะ
ถ้าทำเสร็จแล้วกลัวทำบ้านสวยแล้วคนไม่ได้อยู่นะประมาณนั้น
อาจจะต้องไป เช่าที่อื่นอยู่อย่างเงี้ยเช่าที่แถวเมืองที่มันค้าขายได้ดีอะประมาณ
ว่าผมทำรับจ้างกรีดยางก็น่าจะพออยู่พออยู่พอกิน
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพื่อความสบายใจของครอบครัวด้วย
ก็เลยอยากว่าเออเราก็ลองทำ
ขยับไปทำที่อื่นดูไหมก็ปรึกษากับป้าแตนอยู่ครับ

แล้ววันนี้ลุงพลกับป้าแตนก็เลยบอกว่าขอชี้แจงทำความเข้าใจอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นเรื่องที่มีกระแสข่าวนะคะ
บอกว่าได้มีการเปิดรับเงินบริจาค
เหมือนกับว่ามีกลุ่มคนกลุ่มนึงอะค่ะ
เปิดรับเงินบริจาคเพื่อนำเงินมาช่วยเหลือลุงพลกับป้าแตน
ลุงพลกับป้าแตนก็เลยบอกว่าขอชี้แจงหน่อยเถอะ
ไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคอะไรเลยนะคะ

คือก่อนหน้านี้เคยแค่มีคนมาถาม
บอกว่าเอออยากจะช่วยเหลือขอเลขบัญชีป้าแตนหน่อยได้ไหม
แตนก็ให้เลขบัญชีไปเขาก็ช่วยเหลือเล็กน้อยตามน้ำใจอะค่ะ
ไม่ได้โอ้โหมาเปิดรับเงินบริจาคอะไรเลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยขออนุญาตถามป้าแตนว่าป้าแตนถามจริงเถอะ
แล้วตอนนี้มีคนโอนเงินมาช่วยเหลือลุงพลกับป้าแตนเท่าไหร่แล้ว
แตนก็น่ารักนะคะคือตอบเราแบบตรงไปตรงมามาก
แตนบอกว่าไม่เคยเอาสมุดบัญชีธนาคาร
ไปปรับสมุดเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเงินอยู่ในบัญชีกี่บาท
แต่ป้าแตนมีแอปพลิเคชันของธนาคารเดี๋ยวป้าแตนเปิดดูให้เลย
แตนก็น่ารักมากคือเปิดดูให้เลยอะเปิดให้ทีมข่าวของเราดูเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ
ตอนนี้มีเงินในบัญชีประมาณห้าหมื่นบาทค่ะ
แตนบอกว่าเดิมไม่มีเงินเก็บเลยนะคะ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าหมื่นบาทป้าแตนจะเก็บไว้เพื่อไปใช้จ่ายในสิ่งจำเป็น
เพราะว่าเป็นเงินจากคนที่มีน้ำใจมอบให้กับทางครอบครัว
ก็เลยอยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือทั้งป้าแตนและลุงพล
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ
ยังไม่ได้อัพนะแต่ว่าของของออมสินนะป้ามีเขาเรียกไมโม่อะไรอย่างนี้นะ

หมื่น เหมือนเหมือนเหมือนในบัญชีเรามีอยู่ห้าหมื่นบาทตอนนั้น

ก็เรียกว่ามีคนโอนมาให้ประมาณห้าบาท
ใช่แล้วก็เก็บไว้ก่อนแล้วก็จะตาม
เพราะบ้านเราไม่มีไม่มีไฟฟ้านะความจริงอะ
อาศัยไฟฟ้า ตรงลานมันข้าง
เราก็อยากได้แบบเสาไฟแล้วก็ต่อไฟเข้าบ้าน
เป็นทุนให้ลูกได้เรียนอะไรพวกนี้ไหมครับ
ก็แน่อยู่แล้วเพราะว่าเราอยากให้คือ
คือเราไม่มีนะโอกาสที่จะแบบที่สูงดีอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าโอกาสมันมีเราก็อยากให้ลูกเขาเรียนสูง
มันจะได้ไม่ไม่ตกที่ลำบากเหมือนเราอะไรอย่างนี้
ลุงพลก็เช่นกันนะคะย้ำกับทีมข่าวของเราบอกว่า
คืออันดับแรกเลยต้องขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของทุกคน

ยืนยันว่าไม่ได้เอากระแสของหลานชมพู่มาหาประโยชน์เข้าตัวเอง
ถ้าหากว่าแม่ของน้องชมพู่ไม่ได้สงสัยลุงพล
ก็คงไม่มีใครเห็นใจครอบครัวของลุงพลขนาดนี้ด้วยซ้ำ การห้ามความรู้สึกคนอื่นเขานะผมผมไม่อยากห้ามนะในในความรู้สึกผมก็คือ คนที่เขาตั้งใจมาทำสิ่งดีๆให้ครอบครัวผมเนี่ย ผมเชื่อว่า เขา มาด้วยใจจริงๆไม่ไม่น่าจะมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝง หรือผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ใช้
น้องชมพู่น้องชมพู่เสียชีวิตแล้วผมมาหาผลประโยชน์กับเรื่องพวกนี้ถ้าเกิดว่า

คือหลังจากที่แม่ชมพู่ได้เอ่ยปากออกมาแล้ว
ซึ่งมันไม่ใช่ส่วนที่ผมจะต้องทำ

ในสิ่งที่ผมขาดหายไปครับ
นี่ฝั่งบ้านลุงพลนะฮะ บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นี่ก็มีคนไปเยอะ ใช่ค่ะ
ในแต่ละวันนะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูอีกทางฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ
บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อยู่ที่บ้านกอกเหมือนกันนี่แหละไม่ไกลกันมาก ค่ะ
วันนี้วันหยุดครับก็มีคนมาเยอะเหมือนกันนายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชานี่ครับ
ก็ต้อนรับผู้คนที่เดินทางมาให้กำลังใจนะครับ อย่างที่มาวันนี้เนี่ยนะครับ
ที่มาบ้านพ่อกับแม่น้องชมพู่มาจากกรสินร้อยเอ็ดสกลนครมุกดาหารนะครับ
คือต้องยอมรับว่าผู้คนที่เดินทางมาจะมาเยี่ยมลุงพล มาเยี่ยมพ่อกับแม่น้องชมพู่หรือว่ามาเยี่ยมทั้งสองบ้านก็แล้วแต่เนี่ย
ส่วนหนึ่งเขาก็อยากมาเห็นพื้นที่บ้านกอกเพราะว่าติดตามข่าวสารทุกวัน
อยากมาเห็นว่าเออ ภูเขาหลังบ้านภูเหล็กไฟเนี่ยเป็นยังไงไร่มันสำปะหลังเป็นยังไง
ส่วนนี้ฮะชาวบ้านที่มาชุดนี้เนี่ยนะครับวันนี้มาให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่นะ
มาให้กำลังใจแล้วก็มีป้ายมาให้ด้วยเห็นไหม ทำป้ายมาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ป้ายเรารักสาวิตรีป้ายเรื่องการพูดจริง นี่ครับท่านผู้ชมครับ
มีดอกไม้นะมีพระ มามอบให้บูชานะครับ
คุณนฤทธิ์ได้คุยกับหนึ่งในผู้ที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ
เนี่ยครับที่มาผูกข้อไม้ข้อมือสร้างขวัญกำลังใจให้ด้วย
อย่างคุณครูประเทืองนะครูประเทืองนี่อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วเป็นครูเกษียณนะครับ
มาจากกรสิน เป็นคนเขียนป้ายมาด้วยนี่ แล้วก็ มีสิ่งของมามอบให้ด้วยนะครับ
เหรียญสมเด็จย่านะครับมามอบให้กับพ่อกับแม่น้องชมพู่
ครูประเทืองบอกว่าตั้งใจเดินทางมาให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่นะครับ
เนื่องจากติดตามข่าวมานาน เขาเชื่อว่าพ่อกับแม่น้องชมพู่เป็นคนพูดจริง ไม่เสแสร้ง
เชื่อว่าคนที่พูดจริงสุดท้ายจะรอดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย
ได้ดังทองแท้ที่จะอยู่ที่ไหนก็ไม่มีวันด้อยค่า
แต่คนที่โกหกพูดกลับไปกลับมาเนี่ยก็เปรียบเสมือนทองปลอมที่จะอยู่ได้ไม่นาน
เดี๋ยวก็ลอกดำเห็นเนื้อแท้
คนพูดจริงเหมือนทองร้อยไม่ด้อยค่า คนพูดมุสาเหมือนทองปลอมย่อมลอกดำ แล้วอันนี้เป็นทองอะไรครับ เออทองจริง ทองจริงครับ ทองร้อยทองร้อย ทองร้อย นี่ฮะคุณครูประเทือง มาจากกาฬสินธุ์ ก็แล้วแต่มุมมองเนาะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาก็มากันหลายจังหวัดมาจากหลายที่หลายกลุ่มนะครับก็มากันเยี่ยมชมกันหลายบ้านนะครับ
แม่น้องชมพู่บอกว่าก็รู้สึกทราบซึ้งใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจ
แต่ก็ยอมรับว่าก็มีผู้คนบางส่วนที่ไม่เข้าใจแม่กับพ่อน้องชมพู่ แต่ก็ยังมีคนที่เห็นใจ แล้วก็เชื่อว่าแม่เนี่ยไม่ใช่คนร้ายที่ทำร้ายลูกตัวเอง
แม่รู้ว่าเหรียญเนี่ยคนที่ได้มาจะต้องได้มาด้วยความยากมากนะต้องได้มาด้วยความดี
พ่อตาก็เคยได้เป็นเหรียญของรเก้าค่ะต้องทำความดีถึงจะได้มา และไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้มาง่ายๆนะอย่างน้อยก็มีคนเห็นว่าเราเป็นทองแท้อยู่
ครับ อันนี้มีตั้งใจมาให้กำลังใจ

ดูข่าวแล้วทำไมเรารักสาวิตรีด้วยฮะ

อืมครับครับคุณตาครับสุดท้ายครับมีอะไรจะพูดกับพ่อแม่น้องชมพู่ไหมครับ ขอ
ให้มีความสุขความเจริญขึ้นไปเรื่อยครับครับ
แล้วก็มอบเหรียญหลวงพ่อคูณให้ด้วยนะครับ
เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเสาเก้าคูณทรัพย์แสนล้าน ปีสองพัน
บอกว่าเอามาคุ้มครองจากสิ่งชั่วร้ายต่าง
แล้วก็เชื่อว่าสุดท้ายตำรวจจะจับคนร้ายได้ในที่สุด

เรื่องทางคดีก็ต้องรอความคืบหน้าการดำเนินการของทางตำรวจนะคะ
แต่ว่าเรื่องของจิตใจเรื่องของความเชื่อ
เรื่องของการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
พรุ่งนี้แล้วนะคะที่ครอบครัวของน้องชมพู่

เขาจะไปกล่าวคำสาบานและดื่มน้ำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกนะคะ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนในพื้นที่เคารพนับถือ

ลุงพลกับป้าแตนก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราอยู่หลายวันแล้วนะคะ
บอกว่าพร้อมจะไปกล่าวคำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก
แต่ขอไม่ดื่มน้ำสาบานได้ไหม
ถ้าจะให้ดื่มขอเลือกไปดื่มน้ำสาบานที่วัดพระแก้วดีกว่า
แต่ถึงแม้จะดื่มหรือไม่ดื่มน้ำสาบานก็พร้อมจะไป
ดังนั้นพรุ่งนี้เชื่อว่าจะได้เห็นกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
ทั้งคุณตาคุณยายลูกและลูกเขยด้วยนะคะ
แล้วเขาก็จะมีการจัดแผนผังกันด้วยว่าใครจะนั่งตรงไหนยังไง
คือพรุ่งนี้เนี่ยค่ะวันอังคารขึ้นแปดค่ำเดือนเก้าปีชวด
คุณตาชาญกับคุณยายสมควรหลาโพเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ
นัดลูกห้าคนรวมถึงลูกเขยนี่นะคะในครอบครัวเป็นแบบนี้นะคะ
มีป้าแตนนะคะเป็นพี่สาวคนโตก็ไปกับลุงพลที่เป็นสามีนะคะ
คุณแม่ของน้องชมพู่เป็นลูกคนที่สองก็ไปกับคุณพ่อของน้องชมพู่นะคะ
น้าตายคือลูกสาวคนที่สามและสามีก็คือน้าเสริม
แตลูกชายคนเดียวของตาชาญเป็นลูกคนที่สี่
และลูกสาวคนสุดท้องของบ้านคือสายฝนนี่นะคะพร้อมหน้าพร้อมตากันพรุ่งนี้
ที่เขานัดจะไปสาบานด้วยกันนะคะที่วัดถ้ำภูผาแอกนะคะ
ก็เรื่องของการสาบานเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องของการแสดงความบริสุทธิ์ใจร่วมกันนะคะ
แล้วก็ตั้งใจอยากจะให้คนในครอบครัวกลับมาเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็รักกันเหมือนเดิม
ตาชาญเลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้นะคะบอกว่าตาชาญดำเนินการหมดเลยนะคะ
เรื่องของขั้นตอนต่างต่างในการทำพิธีสาบานร่วมกัน ตาชาญร่างเองเลยนะคะ
คำกล่าวที่จะสาบานร่วมกันนะคะตาชาญเป็นคนบอกให้สายฝนเขียนนะ
แต่คุณตาเป็นคนคิดคำทุกอย่างนะคะขั้นตอนการสาบานในวันพรุ่งนี้เรียงลำดับแบบนี้นะคะ
เริ่มจากนิมนต์พระอาจารย์บุญมาไปที่วัดถ้ำภูผาแอกเพื่อเป็นศักดิ์ขีพยาน
ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำน้ำมนต์นะคะ
ลำดับต่อไปค่ะก็จะตักน้ำบนถ้ำมาทำพิธี
เรื่องน้ำเนี่ยค่ะตาชาญบอกว่าก็แหล่งที่มาเนี่ยเป็นแหล่งที่มาที่พิเศษมาก
บ้านบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาสาบานร่วมกันคือเป็นน้ำบนถ้ำนะคะ อืม
ตักน้ำบนถ้ำมาทำพิธี ลำดับต่อไปก็จะยกขันห้าเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันเชิญหลวงปู่ลิ้นมาเป็นสักขีพยาน ลำดับต่อไปจะมีการจุดทูปสามดอกเทียนสามเล่ม
บูชาพระรัตนตรัยและพระอาจารย์บุญมาจะทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ เริ่มสาบานก็คือตั้งนะโมสามจบ
กล่าวคำสาบาน หลังจากนั้นจะดื่มน้ำสาบาน และกราบพระ
แล้วก็แยกย้ายค่ะนี่คือขั้นตอนที่ตาชาญร่างเอาไว้นะคะ
ในการเตรียมพิธีสำคัญที่คนในครอบครัวจะร่วมกันสาบานในวันพรุ่งนี้
ครับ สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะจะมีทั้ง แบบเต็ม แบบย่อและแบบลัด
ทีมข่าวก็เลยไปถามพระอาจารย์บุญมานะคะว่าท่านจะสวดแบบไหน
พระอาจารย์ท่านบอกว่ายังไม่สรุปค่ะ แต่คงจะมีการสวด
เจ็ดตำนาน สิบสอง ตำนานธรรมจักรปวัฒนสูตร
ชยมงคลคาถาคาถาจุดเทียนชัยและคาถาดับเทียนชัยนะคะ
อาจารย์บุญมาบอกว่านี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว
แต่ถ้าเจ้าภาพต้องการเยอะขนาดไหนเวลาจะมากน้อยขนาดไหนก็บอกได้
นี่นะคะ ส่วนคำกล่าวสาบานค่ะ ตาชาญก็เป็นคนคิดนะคะ
แต่ให้ลูกสาวคือสายฝนเป็นคนเขียนตาชาญก็เอาให้ทีมข่าวของเราดูเลยค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยกันนะคะ
ข้อความกล่าวคำสาบาน ดังนี้ค่ะ
เริ่มจากข้าพเจ้าแล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเองทุกคนนะคะ
ที่อยู่ณวัดถ้ำภูผาแหกแห่งนี้ภูผาแอกแห่งนี้ว่า
ข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
จนถึงแก่ความตายของน้องชมพู่นั้นขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไป
จนถึงแก่ความตายภายในสามวันเจ็ดวันแต่หากข้าพเจ้ามิได้รู้เห็น
หรือเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่คือการกล่าวคำสาบาน
ตาชาญเป็นคนร่างขึ้นมานะคะแล้วก็ให้ลูกสาวคือสายฝนเป็นคนเขียน
เพื่อให้ทุกคนพูดแบบนี้ทุกคนจะพูดเหมือนกันนะคะ
พอกล่าวคำสาบานเสร็จทุกคนจะดื่มน้ำสาบานร่วมกัน
ตาชาญบอกว่าเดี๋ยวตาดื่มคนแรกเลยจะเป็นคนดื่มน้ำสาบานคนแรกเลย
ดังนั้นนะคะคุณผู้ชมคะถ้าดูอย่างละเอียด
ตามคำสาบานที่ตาชาญเป็นคนร่างขึ้นมาเองเนี่ยนะคะ
จะมีสองส่วนสำคัญก็คือหากข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็น
หรือเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปจนถึงแก่ความตายของน้องชมพู่
ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปจนถึงแก่ความตายภายในสามวันเจ็ดวัน
อันนี้คือส่วนสำคัญส่วนแรก อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือคำกล่าวที่ว่า
หากมิได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
นี่ก็ถือว่าเป็นการกล่าวคำสาบานที่ครอบคลุมเด็ดขาดนะคะ ครับ
ตาชาญบอกว่าที่ให้กล่าวคำสาบานในลักษณะแบบนี้เพราะมั่นใจ
ว่าลูกทุกคนรวมถึงลูกเขยด้วยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ดังนั้นถ้าทุกคนไม่เกี่ยวกล่าวคำสาบานนี้คนที่ไม่เกี่ยวก็จะมีความสุข
ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย ก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันสำหรับคนในครอบครัวด้วย ครับ
ค่ะครับเดี๋ยวตาชาญจะนำกล่าวด้วยตัวเองเลยนะคะ อืมก็เป็นการกล่าวเนี่ย
กล่าวกันแน่นอนแหละ แต่ว่าขั้นตอนจากนั้นจะต้องดื่มน้งดื่มน้ำร่วมสาบานหรือไม่อย่างไร ค่ะ
ก็แล้วแต่คนแล้วนะลุงพลแกบอกแกไม่ดื่มแน่นะ
เดี๋ยวก็รอดูพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ทีนี้ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย
เราก็ลองไปดูเลิกผานาทีให้หมอไก่พพาธินีช่วยดูให้หน่อย
สแกนตรวจดวงชะตาแต่ละคนหน่อยในวันสาบานวันพรุ่งนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ว่า วันพรุ่งนี้ แต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ใครเกิดปีไหนอะไรยังไงจะเกื้อหนุนกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ก่อนอื่นมาดูกันก่อนนะครับถ้าจะดูจากบุคคลในครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ย
ที่มีคุณตาคุณยายเป็นเสาหลักเนี่ยนะครับลูกลูกหลานหลานลูกสาวลูกเขยเนี่ย
ส่วนมากอายุสักสี่สิบกว่าปีนะครับ
หมอไก่พพาทินีนะครับได้ตรวจดวงชะตาให้ในเบื้องต้นนะครับ
ถ้าดูจากปีเกิดก่อนปีเกิดกับวันสาบานวันพรุ่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณพ่อน้องชมพู่คือนายอนามัยเกิดปีจอ คุณแม่น้องชมพู่เกิด
ปีรกาคุณยายสมควรนี่เกิดปีวอก คุณตาชาญเกิดปีมะเสงนะครับ
สายฝนนี่ลูกสาวคนเล็กของบ้านนี่เกิดปีมะเสงเหมือนกันนะครับ
เหมือนพ่อเลยนะครับณเสริมณเสริมนี่เป็นลูกเขยนี่เกิด
ปีมะเสงเหมือนกันณตายเกิดปีชวด แล้วก็นายกระแตหรือว่าณแต
เกิดปีฉลู นี่เราเรียกศักดิ์ตามน้องชมพู่นะ เป็นตายายลุงน้า
ให้หน่อยสแกนดวงให้หน่อยก่อนจะสาบานกันวันพรุ่งนี้จากการ
ตรวจสอบดวงชะตาของแต่ละคนนะครับหมอไก่พพาธินีบอก
ว่าวันพรุ่งนี้นี่เป็นวันพระนะ ดังนั้นการพูดการ
อธิษฐานจิตเนี่ยย่อมมีผลมากเป็นพิเศษ
คำสาบานก็ฟังไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
ตาชาญร่างเอาไว้แล้วหมอไก่พพาธินีบอกว่า
การพูดการอธิษฐานพรุ่งนี้
มีผลมากเป็นพิเศษเลยนะฮะเพราะเป็นวันพระ
แล้วก็จะส่งผลดีกับใครอะไรยังไงบ้างเนี่ย
อย่างพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นวันตามปีเกิด
ปีนักศัตริย์นะครับท่านผู้ชมครับเป็นวันวอกนะวันวอก
ซึ่งจะส่งผลดีกับคนที่เกิดปีชวด
ปีมโรงปีวอกแล้วก็ปีมะเสง
แต่ถ้าคนที่เกิดปีขานเนี่ยจะไม่ดี

แล้วก็ไม่เกื้อหนุนกับคนที่เกิดปีกุลด้วย
คนที่เกิดปีขานกับปีกุลพรุ่งนี้จะทำอะไร
ต้องระวังเพราะอาจมีปัญหาแบบไม่คาดฝัน

แต่ปกติก็คือคนโบราณ
ถ้าเขาเป็นปีชงสำหรับวันวันนั้นเนี่ยนะ

หรือว่ากระทำอะไรที่มีผลต่อตัวเองแบบระยะยาว
เพราะวันมันไม่เกื้อหนุน
คือทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จยาก

ไปซื้อที่ขายที่วันมงคลอะไรแบบนี้นะครับ

แต่ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยปีอื่นเนี่ยอันนี้ได้เห็นไหม
พรุ่งนี้เป็นวันวอกตรงกับปีวอกปีมโรง
ปีชวดปีมะเสงนะครับ
นั่นหมายความว่าคนที่เกิดปีชวดปีมโรง
ปีวอกปีมะเสงในครอบครัวเนี่ยนะ

ว่าใครเกิดปีไหนอะไรยังไงเราถามมานะครับ
คุณยายสมควรนี่เกิดปีวอก

น้องสาวคนสุดท้องนี่เกิดปีมะเสง
ถ้าดูตามที่หมอไก่พพาธินีบอกเท่ากับ
ว่าคนที่เกิดปีนี้ในวันพรุ่งนี้ทำอะไรก็มีโอกาส

เรียกได้ว่าเกื้อหนุนนะเกื้อหนุนจนสำเร็จสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนอีกสี่คน
คุณพ่อน้องชมพู่นี่เกิดปีจอคุณแม่เกิดปีรกาคุณแม่น้องชมพู่ป้าแตนภรรยาลุงพลเกิดปีมะแม่ณแตนกระแตเนี่ยลูกชายคนเดียวของบ้าน
นี่เกิดปีฉลูอันนี้ปกติ
กลางก็ถือว่าเกื้อหนุนแต่กลางแบบธรรมดา
ก็เป็นวันดีสำหรับคนเกิดปีวอกคือคุณยาย
สมควรปีมโรงคือลุงพล
คุณตาชาญก็เป็นวันดีเกิดปีมะเสงน้าตายนี่เกิดปีชวดก็โอเคนะน้าเสริมก็เกิดปีมะเสง
สายฝนก็ปีมะเสง ที่ไม่ดีไม่เหมาะแก่การกระทำกิจการงานใดเนี่ยนะ
ก็คือคนเกิดปีขานกับปีกุลนี่ตรงกับวันชง
ในครอบครัวนี้ทั้งลูกสาวลูกชายลูกเขยไม่มีนะฮะ
ครอบครัวคุณตาชาญกับยายสมควรพรุ่งนี้ไม่มีใครเกิดปีขานกับปีกุล

ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ที่จะมีการสาบานร่วมกันเนี่ยนะคะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าอยากจะขึ้นไปสำรวจสถานที่ดูหน่อยการเตรียมความพร้อมนะคะ
คนในพื้นที่ก็เลยแอบสะกิดจิรายุทธ์บอกว่าอย่าขึ้นไปคนเดียว
ควรจะต้องมีคนที่เขาคุ้นเคยกับเส้นทางคุ้นเคยกับพื้นที่เป็นคนนำทางขึ้นไป
และการที่จะเข้าไปในวัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยค่ะ
คนในพื้นที่บอกว่าเขาก็จะมีเรื่องของความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์บางอย่างเนี่ยที่ห้ามทำ
เวลาจะเข้าไปที่นี่ห้ามทำเช่นห้ามส่งเสียงดังห้ามนำอาหารที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ขึ้นไปเด็ดขาด
ที่สำคัญก่อนจะถ่ายภาพอะไรให้ยกขันห้าเพื่อขออนุญาตหลวงปู่ลิ้นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสถานที่ก่อนนะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้เลยนะคะจิรายุทธ์ก็เลยขออนุญาตให้คนในพื้นที่ช่วยหน่อยนะคะพาขึ้นไปหน่อยอย่างนี้นะคะ
คุณจิรายุทธ์ให้ลุงค่ายค่ะลุงค่ายเคยเป็นธุระพาขึ้นไปแล้วรอบหนึ่ง
เป็นชาวบ้านกกอกนี่แหละก็พาขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
ทางขึ้นวัดค่อนข้างจะชันหน่อยนะคะแต่ก็สามารถเดินขึ้นไปได้ตามทางอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
จิรายุทธ์ทีมข่าวของเราใช้เวลาในการเดินขึ้นไปที่ถ้ำภูผาแอกสามสิบสองนาที
พอไปถึงวัดก็ได้ทำพิธีตามที่คนในพื้นที่บอกนะคะ
ขันห้าท่องนโมสามจบและขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อบันทึกภาพก่อนค่ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายจิรายุทธบุญชูเป็นนักข่าวจากช่องไทยรัฐทีวีขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาวัดถ้ำภูผาแอกแห่งนี้เพื่อถ่ายบันทึกวิดีโอในการทำข่าวที่จะออกอากาศในวันนี้ด้วยเถิด
และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาวัดถ้ำภูผาแอกแห่งนี้ อนุญาตให้ข้าพเจ้าได้ถ่ายทำด้วยเถิด
และขออนุญาตหลวงปู่ลิ่นทีฆปัญโย ผู้สร้างวัดแห่งนี้ช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้ถ่าย แล้วก็บันทึกวิดีโอในครั้งนี้ด้วยเถิด
นี่ค่ะ คือก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องเคารพความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่

แล้วก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่

ใช่ค่ะปฏิบัติตามคำแนะนำทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ก็เลยเนี่ยค่ะขึ้นไปสำรวจสถานที่แล้วก็บันทึกภาพมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
ซึ่งตรงเนี้ยครับ เขาจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นนะ ค่ะ
จะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นจะขึ้นได้แต่ผู้ชาย
เพราะฉะนั้นที่ท่านดูแผนผังที่คุณตาชาญจัดวางเอาไว้ว่าลูกสาวลูกชายลูกเขย นั่งตรงไหนว่ายังไงตอนสาบานเนี่ย

ใช่เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าจะต้องนั่งตรงไหนยังไงแล้วข้อห้ามคืออะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเอาแบบชัดเลย
คือพอคุณจิรายุทธ์ทำพิธีขออนุญาตเสร็จเรียบร้อยก็จุดที่จะมีการสาบานกันนะคะคือหน้าองค์พระประธานนะคะ
หน้าองค์พระประธานจะมีพระพุทธรูปมีถูบของหลวงปู่ลิ้นตั้งอยู่นะคะ
หลวงปู่ลิ้นหรือพระอาจารย์ลิ้นธีคปัญโยถือเป็นผู้ก่อตั้งวัดถ้ำภูผาแอกค่ะ
ประวัติท่านก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดก็คือท่านเกิดในวันนั้นนะคะ
อายุสี่สิบแปดปี ยี่สิบเจ็ดพรรษาท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านที่นี่นะคะ
ส่วนด้านบนก็เป็นกุฏิที่สร้าง

เพราะว่าท่านปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ที่นี่เลย

เป็นจิตใจของชาวบ้านแถวนี้
สมัยก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดง

ชาวบ้านก็นับถือท่านถือเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนมาสาบานกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
หน้าพระพุทธรูปรูปปั้นและสถูปพระอาจารย์ลิ้น
ด้านบนนะคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกนะคะ
จะให้เฉพาะผู้ชายขึ้นผู้หญิงห้ามขึ้นนะคะ
ดังนั้นด้านบนก็จะมีตาชาญณแต ลุงพลพ่อน้องชมพู่และน้าเสริม
ขึ้นไปนั่งด้านบนค่ะขณะที่ทำพิธีในวันพรุ่งนี้นะคะ
ที่นั่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ผู้ชายนั่งเรียงกันตามนี้เลยค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงขึ้นไปไม่ได้ผู้หญิงก็จะให้นั่งชั้นถัดไปนะคะ
ก็จะมียายสมควรป้าแตนแม่น้องชมพู่ณตายณสายฝน
ก็จะนั่งอยู่ด้านล่างและเรียงตามนี้เลยค่ะ
นี่คือบริเวณที่จะทำพิธีสาบานกันจริงในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจก็เลยได้เห็นว่า
คุณผู้ชมคะเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์จริง
เพราะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมกรรมฐานของพระอาจารย์ลิ้นที่ชาวบ้านนับถือมากนะคะ
ทีมข่าวก็ไปดูน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลลงมาจากภูผาแอก
ให้น้ำไหลลงมาที่แท้งน้ำอะค่ะ ก็จะเก็บน้ำเอาไว้
สำหรับคนที่เดินทางไปเคารพหลวงปู่ลิ้น ก็จะได้ดื่มน้ำล้างหน้า
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนี่ค่ะครับน้ำจากตรงนี้ล่ะค่ะ
และนี่จะคือน้ำที่ตาชาญนำไปดื่มน้ำสาบานกันนะคะครับ
เพราะเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเชื่อแบบนั้น
เพราะคุณผู้ชมคะชาวบ้านบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนใครจะบ่นว่าแรงยังไง
น้ำตรงนี้ไม่เคยหยุดนะคะ อ๋อเหรอฮะ
โดยในวันพรุ่งนี้นะครับครอบครัวของน้องชมพู่จะต้องมาตักน้ำ
ณที่แห่งนี้นะครับเพื่อไปทำพิธีดื่มน้ำสาบานกันนะครับ
โดยตามความเชื่อแล้วก็สิ่งที่เล่าต่อต่อกันมาจากชาวบ้านกกอก
ถึงวัดถ้ำภูผาแอกนะครับน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ
ไม่ว่าพื้นที่แห่งนี้จะแห้งแรงขนาดไหนน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ
จะไม่เคยหยุดไหลเลยแม้แต่ครั้งเดียวและสิ่งที่เล่าต่อต่อกันมาจนเป็นตำนานนะครับ
คือน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับหากชาวบ้านกกอกคนไหนไม่สบาย
หากได้นำน้ำทิพย์ตรงนี้ครับไปให้ดื่มแล้วก็จะหายทันที
รวมถึงสัตว์ป่าหลายตัวนะครับที่มีอาการที่ ถูกทำร้าย
หรือได้รับบาดเจ็บจากการถูกล่าสัตว์นะครับหากมาดื่มน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ก็จะหายเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ นี่นะคะส่วนลุงค่ายค่ะ
คนที่พาทีมข่าวของเราขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
ก็ได้เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ลิ้นธีคปัญโยนะคะ
ว่าสมัยที่ท่านยังมีชีวิตในช่วงปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
สมัยที่คอมมิวนิสต์มาอยู่ในพื้นที่บ้านกกอกทหารหลายนายพยายามจะปรักปรำว่าหลวงปู่ลิ้น
คอมมิวนิสต์เอาไว้แต่หลวงปู่ลิ้นก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
พอทหารเริ่มกล่าวหาท่านเรื่อยฝูงพึ่งมาเลยค่ะฝูงพึ่งเยอะมากนะคะ
อยู่ดีก็บินมารุมต่อยทหารจนทหารเหล่านี้ที่ไปปรักปรำหลวงปู่ลิ้นเนี่ย
เวลาสัตว์มันเป็นป่วยเป็นอะไรใช่ไหมเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ เขาจะมากินน้ำที่กินน้ำอยู่ตรงสระนี่แหละที่น้ำบ่อทิพย์นี่กินแล้วก็หาย
ไม่กลัวเขาก็คอไงเขาก็ขึ้นมาบนนี้แหละขึ้นมาถามอาจารย์หาว่าอาจารย์นี่
ไม่บอกนะแล้วก็ช่างเจ้าหน้าที่เขาก็ดูเอาไง
ก็โกรธอาจารย์อาการก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกไม่ได้โกรธ
แต่พึ่งที่พึ่งอยู่ข้างบนที่มันลงมา
พึ่งลงมามันไล่ต่อยเลยแหละ ก็แตกกระเจิงเลยแหละ
พอทีมข่าวของเราสำรวจสถานที่เรียบร้อยนะคะ
ก็ลงมาจากวัดถ้ำภูผาแอกตอนเดินลงเนี่ยสิบสองนาทีเองค่ะ
เดินขึ้นยากกว่าเดินลงเร็วหน่อย
เดินขึ้นสามสิบกว่านาที ใช่ค่ะ
คือทางลงจะมีทางเดินเห็นค่อนข้างชัดนะคะ
ก็เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นเส้นทางเดียวกันนะคะ
พรุ่งนี้ครอบครัวของน้องชมพู่ทุกคน
จะขึ้นไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือกันค่ะ
คือถ้าท่านดูตอนที่คุณจิรายุทธ์เดินขึ้นไปเนี่ย

เพราะว่าเขาก็มาสร้างมาพัฒนากันให้ญาติโยมเนี่ยขึ้นไปทำบุญได้ง่ายหน่อย

แต่ถ้าขึ้นภูเหล็กไฟอันนั้นเขาไม่มีบันได
เขาก็เป็นโอ้โหขึ้นหงขึ้นหินอะไรไปเลย
เกี่ยวกับคดีของลูกสาวคดีของน้องชมพู่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกกับเราแบบนี้
ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะนางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่นะครับ
บอกว่าการดื่มน้ำสาบานวันพรุ่งนี้เนี่ย จะเป็นการดื่มน้ำ
สาบานครั้งแรกในชีวิตของเธอนะแล้วก็สามีด้วย แต่ไม่ได้
ตื่นเต้นอะไรนะครับไม่ได้กังวลอะไรทั้งสิ้นเนื่องจากมั่น
ใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง ส่วนความพร้อมของพ่อกับแม่น้อง
ชมพู่แม่น้องชมพู่บอกว่าพร้อมทุกวันอยู่แล้วยินดีที่จะ
ดื่มน้ำสาบานอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่กังวลเรื่องที่น้ำที่จะ
มาดื่มกันเนี่ยจะมียาสั่งหรือเปล่าน้ำจะถูกทำคุณสัยหรือ
ไม่ เนื่องจากมั่นใจว่าน้ำที่จะมาใช้ในพิธีต้องเป็นน้ำที่
ผ่านการตรวจสอบมาอย่างดีเรียบร้อยแล้ว แล้วเป็นน้ำที่คุณ
ตาชาญก็คือพ่อของเธอเนี่ยนำมาเองเพราะฉะนั้นไม่มีทาง
อย่างแน่นอนที่จะมาใส่ยาพิษจะมาทำคุณสัยมียาสั่งพ่อ
ไม่ทำของใส่ลูกอย่างแน่นอน และวันพรุ่งนี้ คุณตาชาญก็
จะเป็นคนดื่มน้ำสาบานเป็นคนแรกด้วยอืมแม่น้องชมพู่บอกว่า
เชื่อมั่นว่าหากใครบริสุทธิ์จริงก็ไม่จำเป็นต้องกลัวการ
ดื่มน้ำสาบาน ส่วนสถานที่ที่จะขึ้นไปทำพิธีสาบานทุกคน
ก็พร้อมใจกันที่จะเดินขึ้นไปสาบานที่ด้านบนสุดของถ้ำ
ไม่ใช่ที่แค่วัดด้านล่างเนื่องจากด้านบนของวัดถ้ำ
ผาแอกนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ที่
ชาวบ้านกกอกให้ความเคารพนับถือที่สุด
ตามที่ให้ข่าวไปคือตาจะเป็นคนที่เอาน้ำมาแล้วให้ลูก

มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราไม่เคยขึ้นเขา
เคยขึ้นไปถ้ำภูผาแอกบ้างไหมฮะ
ขึ้นค่ะก็น่าจะสักปีละครั้ง
เพราะว่ามันจะมีการทำบุญเดือนหกเดือนแปดอะไรประมาณนี้ค่ะ
นี้ไม่กลัวหรอก เพราะว่าตากับยายก็จะดื่มก่อน ครับ ครับ แปลว่าเชื่อเชื่อมั่นว่า ทุกคนจะดื่มน้ำสาบาน ครับทุกคนจะดื่มครับพร้อมนะ ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรแค่ ตื่นเช้ามาก็จะขึ้นไป แต่เช้าหน่อย ทีนี้ค่ะทางด้านของ
ลุงพลนะคะก็ยืนยันว่าพร้อมในการไปร่วมสาบานพรุ่งนี้ที่วัดถ้ำภูผาแอก
แต่ยืนยันเหมือนเดิมว่าจะไม่ดื่มน้ำสาบาน
ลุงพลบอกว่าขอเปิดใจแบบตรงเลยนะ
ที่ไม่อยากดื่มน้ำสาบานก็เพราะว่าไม่ไว้ใจคนคนหนึ่งในครอบครัว
แต่ขอไม่พูดชื่อขอไม่เอ่ยถึงว่าคนคนนั้นคือใคร
ลุงพลบอกว่าก็เพราะว่าที่ผ่านมาจริงแล้วเนี่ย
ลุงพลไม่เคยมีปัญหากับแม่ของน้องชมพู่เลย
แต่อยู่ดีแม่ของน้องชมพู่มาบอกว่าสงสัยลุงพล
ลุงพลบอกว่าคาดว่ามาจากคนคนนี้แหละ
มาจากคนคนนี้ทำให้อยู่ดีแม่ของน้องชมพู่มาสงสัยลุงพล
แต่ลุงพลก็ยังยืนยันนะคะขอไม่เอ่ยชื่อขอไม่พูดถึงว่าคนคนนี้คือใคร
ที่ลงเฟสลงอะไรเนี่ยไม่ได้ระบุว่าคือไม่ได้ไม่ว่าจะเชื่อใจหรือไม่เชื่อใจนะคือเราไม่ได้บุชื่อเขาหรอก เดี๋ยวเขาก็จะเอาไป เล่นแง่กฎมงกฎหมายอีกอ่าไปพาดพิงไปอะไรเขา คือก็คือ เราไม่เชื่อใจใน ในครอบครัวคนในครอบครัวเราตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างไม่เชื่อใจซึ่งกันและกัน
คือการไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันเนี่ย
ก็เห็นอยู่แล้วว่าทางฝั่งแม่ชมพู่เขาสงสัยลุงมา
โดยที่ลุงเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับครอบครัวน้องชมพู่
จู่ลุงตกเป็นผู้ต้องสงสัยอย่างนี้
ก็เลยเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ
ก็เลยไม่อยากจะทำในสิ่งที่มันเกินเลย
คือความรู้สึกของผู้ใหญ่ฝั่งผมเนี่ย
และคนที่มาให้กำลังใจเนี่ยครับ
คือตามความเชื่อถ้าตื่นมามันจะตกไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเลย ก็
ต่างคนที่มาคุยให้ฟังก็ประมาณนั้นครับ

ถ้าทำไปแล้วเพื่อความสะใจเนี่ย ไม่ควรทำ
ถ้าเกิดว่าพี่น้องถ้ารู้สึกว่าทำให้ญาติพี่น้องเราไม่สบายใจ
มันจะเป็นปัญหาบานปลายต่อไปในในอนาคตข้างหน้านะ
ผมว่าเรื่องการอโหสิกรรมให้กันจะดีที่สุด
เราก็ไม่รู้ว่าลุงพลหมายถึงใครนะ
ค่ะ แต่เอาเป็นว่านี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่ง
ก็คือถ้าจะถามว่าน้ำสาบานก็มาจากคุณตาชาญนี่
คุณตาชาญก็เตรียมมาแล้วจะไปกังวลอะไร
ลุงพลบอกว่ามีอยู่คนนึงแล้วกันแต่ไม่ขอบอกว่าใคร
ใช่ก็บอกไม่ไว้ใจคนคนนี้ในครอบครัวค่ะ
กลัวว่าจะไปทำอะไรใส่น้ำหรือเปล่าอะไรยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้สิ่งที่แม่น้องชมพู่สงสัยลุงพลคือเรื่องช่วงเวลานะ
ช่วงเวลาวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมว่าเออลุงพลหายไปไหนอยู่ช่วงหนึ่ง
ที่มันสอดคล้องกับช่วงเวลาที่ลูกสาวหายตัวไปหรือเปล่า
แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องช่วงเวลาที่ทางฝั่งของแม่น้องชมพู่ที่มีคนเขาก็ตั้งข้อสังเกต
เราก็เลยขอถามหน่อย ถ้าท่านผู้ชมจำเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาของคดีน้องชมพู่ได้เนี่ย ค่ะ
ก็อย่างที่เราทราบก็คือตำรวจเนี่ยเขาไปเช็คหลักฐาน การดูโน้ตบุ๊กแล้วดู ยูทูบ ครั้งสุดท้ายของน้องชมพู่
พฤษภาคมนอนดูอยู่บนแคร่แล้วไปสิ้นสุดสุดท้ายคลิปสุดท้ายที่คลิกค้างเอาไว้เนี่ยเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ใช่ค่ะตอนนั้นก็เลยมีการคาดการณ์ว่าน้องชมพู่น่าจะหายตัวไปหลังจากเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีหรือเปล่า

แล้วพี่มาเห็นอีกทีก็จากแอปพลิเคชัน ในมือถือของพี่สาวที่เห็นคือเก้า นาฬิกาสี่ สิบนาทีที่ เลิกเล่นใช่ไหม ชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของ ความเป็นไทย เรา
ไม่รู้หายไปตอนไหนแต่ป้าย้อมป้าย้อม

ไม่ใช่ว่าเก้าโมงกว่าถึงมารู้ว่าน้องหาย

การใช้โทรศัพท์มือถือของสองพี่น้อง
นี่เอ๊ะแล้วมันยังไงกันแน่
ถามป้ายอมว่าป้ายอม รู้ได้ยังไงหรือว่าคิด วัดจากอะไรว่า
สดิ้งเขาเดินตามหาน้องในแปดโมงกว่า
ป้ายอมบอกว่าได้ยินเสียงเพลงชาติค่ะ
มันหมายความว่าแปดโมง อืม ถูกต้อง
เนี่ยบอกเปิดโทรทัศน์ทิ้งเอาไว้วันนั้นตอนเช้า
ได้ยินเสียงเพลงชาติไม่นานเอ้าเห็นสดิ้งเดินผ่านหน้าบ้าน
ตอนนั้นก็คุยโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน
ก็เลยมั่นใจว่าถ้าอย่างนั้น
นั่นก็หมายความว่าสดิ้งก็ต้องเดินตามหาน้องในช่วงแค่แปดโมงกว่าสิ
เลยเพลงชาติตอนเคารพทงชาติแปดนาฬิกามาสักไม่เท่าไหร่
ไม่ใช่ข้อมูลที่ว่าได้กันมาว่าโอ้โห กว่าที่จะรู้ตัวว่าน้องหายก็เก้าโมงสี่สิบแล้ว
แล้วถึงค่อยมาถามคนนู้นคนนี้แล้วก็ออกเดินตามหากัน
มันก็เลยเอ๊ะตกลงยังไงกันแน่นะครับ
ยังไงกันแน่ข้อมูลที่ป้าย้อมบอกมาป้าย้อมอาจจะจำช่วงเวลาผิดก็เป็นได้
หรือว่ายังไงกันแน่นะครับ
ที่ประกาศตามหาน้องชมพู่สิบสองพฤษภาคม
แล้วระบุเวลาที่หายไปคือเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเก้านาฬิกา
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะตกลงแล้วน้องชมพู่หายไปช่วงไหนกันแน่
ท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าแล้วมันไปเกี่ยวอะไรมันจะสัมพันธ์อะไรยังไง
มันก็จะไปสัมพันธ์กับช่วงเวลาของแต่ละคนทั้งบุคคลรอบข้าง
บุคคลต้องสงสัยว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยตกลงคุณอยู่ตรงไหนยังไงกันแน่
นี่ฮะท่านผู้ชมครับแต่เรายืนยันว่ายังไงก็ต้องยึดของทางตำรวจ
ในการสืบสวนคลี่คลายคดีเป็นสำคัญนะครับ ใช่ค่ะ
นี่แค่เป็นการตั้งข้อสังเกตของผู้ที่เขาติดตามข้อมูลข่าวสาร
ว่าชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้น คุณนฤทธิ์ก็เลยเอาถามแม่น้องชมพู่หน่อยกันแล้วกัน
นะไหนวันนี้เจอกันแล้วนะครับ ที่ไปย้อมออกมาบอกเนี่ยหรือว่าเพจนี้บอกเนี่ยว่าน้องชมพู่เขาหายก่อนเก้าโมงนะ
คือตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ว่าน้องชมพู่หายตอนไหนกันแน่ หายกี่โมงกันแน่
ทางเพจ เขาอาจจะไปยึดเวลาตามที่ สายฝนน้องสาวแม่น้องชมพู่เขาโพสต์ตามหาหลาน
ก็เลยเขียนช่วยเหลือลักษณะแบบที่ว่า เขาโพสต์อีกวันหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้ววันมันไม่สัมพันธ์กันกับเวลาอะไร
เขาก็อาจจะเอาข้อมูลเท่าที่มีเขาก็โพสต์ไปก่อนเป็นเวลากว้างเวลาคร่าว
หลังจากนั้นตำรวจถึงมาตรวจสอบการดูการ์ตูนของน้องชมพู่ในยูทูป ที่เป็นคลิปสุดท้ายที่ดูในโน้ตบุ๊ก
ก็คือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที แล้วก็การเล่นโทรศัพท์มือถือของน้องสดิ้ง ที่เลิกเล่นแล้วก็หันมาดูน้องตอนเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ถึงได้รู้ชัดว่าน้องชมพู่เนี่ยต้องหายไประหว่างนี้เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
แต่ไม่รู้ว่าหายตอนไหนแต่สดิ้งมารู้ตัวคือเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีก็ออกตามหาน้อง
ส่วนที่ป้าย้อมบอกว่าได้ยินเสียงเพลงชาติ รวมถึงเวลาที่น้องสดิ้งเดินผ่านบ้านป้าย้อมเนี่ย
เพื่อขอให้ช่วยตามหาน้องชมพู่เนี่ยเป็นช่วงหลังได้ยินเพลงชาติจากโทรทัศน์ช่วงแปดโมงเช้าไปสักไม่เท่าไหร่เนี่ย
แม่น้องชมพู่บอกว่า ขอให้ป้าย้อมไปเอาหลักฐานมา อย่างป้าย้อมบอกว่าตอนนั้นกำลังคุยโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็ไปเอาหลักฐานการคุยโทรศัพท์ที่หน้าบ้านมาที่ว่าคุยอยู่ห้านาทีสิบนาทีแล้วเจอน้องสดิ้งเดินผ่านเนี่ย
ลองไปเอาประวัติการโทรมาว่าโทรเวลาไหนกันแน่รับสายเวลา
ไหนกันแน่ ไม่ใช่แบบเอามากะกะเอาอะ ว่าเออต้องหายก่อนเก้าโมงแน
แน่เพราะได้ยินเสียงเพลงชาติจากโทรทัศน์แล้วยืนคุยโทรศัพท์
หน้าบ้านสักพักนึงแล้วก็เห็นสดิ้ง พูดลอยแบบนี้มันไม่มี
เจอน้องสดิ้งแปดโมงกว่า ก็สอบถามน้องสดิ้งแล้วบอกว่าแปดโมงกว่าเนี่ย
สดิ้งยังพาน้องชมพู่เดินไปซื้อน้ำส้มกับน้ำแข็งที่ร้านค้าของพ่อเติ้ลอยู่เลย
ซึ่งพ่อเติ้ลก็ยืนยันว่าทั้งคู่เนี่ยไปซื้อน้ำส้มจริง เวลานั้นน้องชมพู่ยังไม่หายแน่
สดิ้งกับน้องชมพู่ ยังเดินผ่านหน้าบ้านป้าย้อมอยู่เลย
แม่น้องชมพู่เลยถามว่าป้าย้อมเนี่ยจำสับสนหรือเปล่า
นอกจากนี้น้องสดิ้งก็ยืนยันนะครับที่คุณแม่บอกยืนยันว่าหลังน้องชมพู่หายตัว
ไม่ได้เดินไปหาตามเส้นทางผ่านหน้าบ้านป้ายอมด้วย
แต่เดินลัดไปหลังบ้านแล้วเดินไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน
ก่อนจะเดินย้อนกลับมาทางถนนลาดยางนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ตามข้อมูลแบบนี้คุณแม่บอกน้องสดิ้งยืนยันหลังน้องสาวหายตัวเนี่ยเดินไปทางนี้
พอไม่ผ่านหน้าบ้านป้ายอมด้วยนะ ยังเดินลัดไปหลังบ้าน
ผ่านบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วเดินย้อนกลับมาทางถนนลาดยาง
ก่อนจะตรงไปทางบ้านป้าแตนกับลุงพลเลยไปจุดนั้นเลย
ไม่ได้ผ่านบ้านป้ายอมเลย แม่น้องชมพู่เลยถามว่า
แล้วป้าย้อมไปเห็นน้องชมพู่เห็นน้องสดิ้งได้ยังไง
เห็นได้ยังไงว่าน้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่ ค่ะ
ถ้าจะผ่านเขาผ่านรอบเดียว ก็คือพาน้องชมพู่เนี่ยไปซื้อไปซื้อน้ำส้ม
ไปซื้อของที่ร้านขายของชำของพ่อเติ้ล
แม่น้องชมพู่มั่นใจว่า เป็นช่วงเวลาเกือบสิบโมงแล้วนะครับ
ที่น้องสดิ้งมารู้ตัวว่าน้องสาวเนี่ยหายไป

แตนเนี่ยโทรมาหาแม่น้องชมพู่ตอนสิบนาฬิกาสองนาทีของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ป้าย้อมจะบอกว่า
เห็นน้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่ตอนแปดโมงกว่าของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
แม่มั่นใจว่าต้องหลังสิบโมงค่ะเพราะว่า
สดิ้งไม่ได้ผ่านบ้านยายอมตอนที่ไปตามหาน้องคือเขาเดินลงไปถึงต้นจำปา
แล้วก็ผ่านบ้านแอ๋มมาจนทะลุซอยสองแล้วเดินไปจนถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อ้อมไปที่บ้านป้าแตนเลย
โดยที่ไม่ได้ผ่านบ้านไม่ได้ผ่านบ้านยายย้อมเลยเขาก็ต้องหาหลักฐานมายืนยันว่าเขาเอามาจากไหน ครับ
แม่อยากยืนยันว่าตำรวจยังทำงานทำงานอย่างดีตั้งแต่แรกเวลามันจะขยับมาได้ยังไง
ก็น้องยังมีหลักฐานการดูการ์ตูนอยู่
แล้วลุงเติ้ลที่ร้านที่น้องไปซื้อน้ำส้มน่ะแกยังยืนยันอยู่ว่าน้องน่ะน่าจะไปไปซื้อของที่ร้านแกแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งน่าจะอยู่ในช่วงนี้
เป็นชาวบ้านคนแรกเลยนะฮะที่ช่วยออกตามหาน้องชมพู่นะครับ
แล้วป้าย้อมเนี่ยเป็นคนที่ไปเจอรถแบ็คโฮอยู่ใต้ต้นมะม่วงจุดที่น้องนั่งเล่น
แล้วรถเนี่ยที่ไปโผล่อยู่บนภูเขา ถ้าท่านยังจำได้อะ
ที่เราไปเห็นรถหลักฐานรถแบ็คโฮของน้องอาชิเพื่อนน้องชมพู่ที่ลืมเอาไว้ใช่ไหม
แล้วก็ไปตกอยู่บนแถวภูเหล็กไฟ
แล้วป้ายอมนี่แหละเป็นคนออกมาบอกว่ายังเห็นอยู่เลยนะ
น้องชมพู่หายตัวไปแล้วเนี่ย วันที่ไปย้อนไปจำลองเหตุการณ์แล้วเราดูอะ
บอกวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วเนี่ยยังเห็นรถแบ็คโฮลอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ
แล้ววันหลังมันไปโผล่อยู่ที่ภูเหล็กไฟได้ยังไง
ซึ่งมันยังไม่มีอะไรพิสูจน์ชัดได้นะว่าตกลงเห็นไม่เห็น
เราก็พยายามไล่หลายคนในพื้นที่แล้วก็มีคำถามคำตอบที่แตกต่างกันไป
บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นนะฮะ
ย้อมเคยเปิดไทม์ไลน์ยืนยันกับเรานะครับ
ต้องไปส่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแล้วกลับมาบ้านได้ยินเสียงเพลงเคารพทงชาติ
นาฬิกาจากโทรทัศน์ หลังจากนั้นก็ทำกับข้าวกินข้าวอยู่สักยี่สิบนาที
ประมาณแปดโมงครึ่งออกไปคุยโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน
แล้วเห็นน้องสดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่
ดังนั้นน้องชมพู่ต้องหายก่อนเก้าโมง

น้องชมพู่หาย

แสดงว่าไม่ใช่เก้าโมง
เพราะว่าตอนที่ป้าถามยังไม่ถึงเก้าโมง
เดินเดินแบบรีบเลยล่ะ

รอบรอบที่สามป้าถาม
คือป้ายอมแกไม่ได้แค่เห็นไง

หาน้องชมพู่นี่ไม่ได้เดินผ่านด้าน
หน้าบ้านป้ายอมเลยนะครับ

เราไปถามเจ้าของร้านขายของชำในบ้านกกอกนี่แหละ

แปดโมงกว่าที่เดินผ่านหน้าบ้านป้ายอมเนี่ย
คือพาชมพู่ไปซื้อน้ำส้มซื้อน้ำแข็งที่ร้านของพ่อเติ้ล

เขาบอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมตอนแปดโมงเนี่ย
สดิ้งกับน้องชมพู่มาที่ร้านเขาจริง

จำได้เลยวันนั้นน้องชมพู่ใส่เสื้อกล้ามสีขาว

นี่ฮะร้านแห่งนี้ครับ
พอชมพู่กับสดิ้งออกจากร้านไปสักพักนึง
ตัวของเจ้าของร้านเนี่ยพ่อเติ้ลเนี่ย

ชาวโมงชาวบ้านเขาต้องรีบส่งข้อมูลให้กับทางผู้ใหญ่บ้าน

พอกลับมาที่ร้านก็รู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป
มารู้ข่าวก็คือสักช่วงประมาณเก้าโมง
เพราะแม่น้องชมพู่ขี่จักรยานยนต์มาถามหาที่ร้าน

ตกลงลุงเวลานี้ลุงแน่ใจไหม
ที่บอกว่าแม่น้องชมพู่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาที่ร้านเนี่ยมา
ถามหาลูกสาวเนี่ยเก้าโมงเหรอ

เอาแล้วแม่น้องชมพู่จะขี่มอเตอร์ไซค์มาถามหาลูกสาวกับ

ยังอยู่ที่สวนยางไม่ใช่เหรอช่วงนั้นน่ะ
ทางพ่อเติ้ลหรือว่าลุงแตเนี่ยนะพ่อเติ้ลเนี่ยนะ

มันอาจจะทำให้ลงเวลาการประมาณมันอาจจะผิดก็ได้

เพิ่นมาซื้อซื้อน้ำส้มคนละห้า
กับน้ำแข็ง ถุงนึงห้าบาทเป็นสิบบาทพอดีมันนั่น
ผมไปจับ จี พี เอส มา สามโมง ครับไปจับ จี พี เอส มาแล้วก็
ผมมานั่งกินข้าวอยู่เฮือนเนาะ ครับ
กินข้าวแล้วแม่เพิ่นลงมาแม่เพิ่นลงมาหา
มาว่าเห็น เห็นชมพู่อยู่บ่บ่ได้มาซื้อของอยู่นี่บ่เนาะ
ไม่บ่เห็นได้คือเขาซื้อเมื่อแล้วผมเลยบอกบอก
นั่นนะแฟนผมก็ว้าวเลยเห็นหยังลูกค่อยเฮเพิ่นว่า
นะครับ ตอนนั้นเขามายังไงครับแม่
ขี่มอไซค์มาครับ ขี่มาจากทางไหนครับพ่อ
มาทางบ้านเพิ่นหมดแล้วครับมาแล้ว
บ้านผมปกติครับ ประมาณสามโมง ประมาณกี่โมงแล้วพ่อ
ประมาณ ประมาณเพิ่นมาถามหานะประมาณสามโมงสามโมงใช่ไหมครับ
บ้างนี่แหละครับ เพิ่นมาถาม ประมาณใด
ผมไม่ได้เบิ่งนาฬิกาผมเลย ผมคาดเอาประมาณ
สามโมงครับประมาณสามโมงเช้า จากที่เวลาเท่าใดแล้ว
ผมไม่ได้บึ้งนาฬิกา อ่าแต่ว่าแกบอกแกดูจากแสงแดดนะ
ใช่ค่ะอย่างที่เราคุยกันอยู่ต่อเนื่องค่ะเรื่องของเวลาเนี่ย
คือบางคนคนในพื้นที่เขาไม่ได้ดูนาฬิกาเขาไม่ได้ใส่นาฬิกา
เขาคาดการณ์เวลาจากเช่นเสียงเพลงชาติจากแสงแดด
จากอะไรหลายอย่างอย่างนี้บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ตรงแบบเป๊ะอะ
มันก็เลยเป็นความยากลำบากในการสืบสวนสอบสวนคดีของตำรวจนี่แหละครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าตำรวจเองก็บอกว่าโอ้โหนี่แหละมันมีปัจจัยหลายอย่างเหลือเกิน
แต่ที่สุดแล้วก็ต้องยึดหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ตำรวจท่านได้มานะ
นะคะก็ต้องรอหลักฐานที่ชัดชัดจากทางตำรวจนะคะครับแต่ว่าทีเนี้ยค่ะ
เรื่องราวในโลกโซเชียลก็มีหลายอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับคดีของน้องชมพู่ ครับ
มีประเด็นในลักษณะที่ว่ามีคนไปเอาภาพเก่าของครอบครัวน้องชมพู่
มาโพสต์เอาไว้แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากน้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ทำไมครอบครัวของน้องชมพู่ดูเหมือนจะอยู่ดีมีสุขได้เงินบริจาคมากมาย
จนมีเงินถอยรถป้ายแดงราคาหลักล้าน รวมถึงซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่
หมื่นกว่าบาทแม่ของน้องชมพู่ก็เลยออกมาคุยกับทีมข่าวของเรากับนฤทธิ์นะคะ
บอกว่าแม่ขอชี้แจงหน่อยเถอะเพราะว่าแม่ถูกพาดพิงในโลกโซเชียลในลักษณะนี้
รถของแม่นะคะ ถ้าใครสงสัยให้ไปตรวจสอบที่โชว์รูมได้เลย ว่ามีชื่อ
ครอบครองรถอยู่หรือเปล่า รถคันนี้เป็นของสายฝนน้องสาวค่ะ ซื้อ
ไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไป
มอเตอร์ไซค์ โทรศัพท์มือถือที่ซื้อใหม่ก็ไม่ได้ราคาเป็นหมื่นราคา เจ็ดพัน
บาทไปถามที่ร้านโทรศัพท์ที่แม่ไปซื้อมาก็ได้ เรื่องค่าไฟที่
บอกว่าเดือนเดือนนึงจ่ายค่าไฟตั้งหลายหมื่นบาทแม่บอกว่าไม่จริง
นะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยค่าไฟจ่ายแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเองมีส่วนลดด้วย
ด้วยเดือนนี้จ่ายค่าไฟสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทมีเพจบางเพจไปลงข่าวว่า
บ้านแม่เนี่ยหรูหรา ค่าไฟเนี่ยยังกะอยู่คฤหาสน์ขอให้ตรวจสอบ
ข้อที่จริงก่อนแม่บอกแบบนี้นะคะอย่าลงข้อมูลที่ไม่เป็น
ความจริงเพราะว่าจะสร้างความเข้าใจผิดได้
ไปเช็คได้ที่ร้านเลยในโชว์รูมมีชื่อสาวิตรีไหม ไปเช็คได้
ที่ศูนย์ค่ะมันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่รถแม่ค่ะมันเป็น
รถน้ำฝนครับแล้วออกมานานหรือยังน่าจะสักเดือนเมษานะที่
แม่ซื้อราคามันเจ็ดพันสองค่ะแม่ซื้อที่ในเมืองสกลเนี่ย
อืม แม่ยังจำจำร้านนั้นได้เจ้าของร้านยังจำแม่ได้อืมไป
สอบถามเลยค่ะใกล้ใกล้กับบขศนาแก่นะเดือนที่แล้วค่า
ไฟมันจะมีแบบอะไรอะลดอะไรให้ก็ไม่รู้นะไม่ได้จ่ายเจ็ดสิบ
บาทค่ะ เดือนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท เพราะไม่ไม่มีส่วนลดแล้ว
ก็ไหนก็ไหนขออีกเรื่องกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้ไปเรื่องอื่นกัน
ต่อนะครับทุกผู้ชมครับคือเราไปถามคุณแม่น้องชมพู่แบบ
นี้ถ้านะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคดีมันออกมาว่า น้องชมพู่
เดินขึ้นไปพลัดหลงขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟเสียชีวิตหรือว่า
มันไม่ได้มีคนร้ายไปทำร้ายอะไรเด็กเลยเนี่ยแล้วมันคือ
ความประมาทของผู้ปกครองของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ปล่อยประ
ละเลยเนี่ยจนลูกเนี่ยเสียชีวิตอย่างเนี้ยมันมีโทษนะทาง
กฎหมายเนี่ย ใช่ค่ะมีบทลงโทษทางกฎหมายปล่อยประละเลย
เนี่ยเห็นไหมเราไปเปิดกฎหมายดูเนี่ยนะครับ
ผู้ชมครับพรบคุ้มครองเด็กพศสองห้าสี่หกเนี่ยมาตรา
แบบนี้แบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับผู้ปกครองที่ดูแลลูกหลาน
เนี่ยผู้ปกครองต้องไม่ละทิ้งเด็กไว้โดยไม่จัดให้มีการ
ป้องกันดูแลหรือให้การเลี้ยงดูที่เหมาะสม หรือจงใจหรือ
ละเลยจนเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของเด็กหรือน่า
ทำให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิดมีโทษก็
คือจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินสามหมื่นบาทอันนี้กฎ
หมายในไทยนะพรบคุ้มครองเด็กนะแต่ถ้ากฎหมายต่างประเทศ
อันนี้เขาหนักยุโรปกับอเมริกาเนี่ยกฎหมายเข้มงวดมาก
เรื่องเด็กนะครับท่านผู้ชมครับอย่างกลางเดือนมีนาคมปีหกสอง
มีตำรวจหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ในรัฐมิสซิสซิปปี เผลอหลับ แล้วปล่อย
ให้ลูกสามขวบเนี่ยอยู่ในรถอากาศร้อนจัดอยู่สี่ชั่วโมงกว่าลูก
ตาย ถูกส่งฟ้องนะฮะศาลลงโทษจำคุกยี่สิบปีอันนี้เขาหนักมาก
นะครับแม่น้องชมพู่บอกว่ายอมรับว่าก็กังวลอยู่ แต่มั่นใจ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่ไม่ได้เกิดจากความ
ประมาทของพ่อกับแม่เพราะวิถีชีวิตปกติของชาวบ้านเนี่ยปกติ
ชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับ จะไปทำงานข้างนอกบ้านทำนาทำ
ไร่นะครับปกติจะพาลูกเล็กไม่พาไปอยู่แล้ว เขาไปทำมา
ทำไร่ แดดมันร้อนลำบากมาก ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยก็ให้อยู่ที่
บ้านเด็กก็วิ่งเล่นกับเพื่อนในวัยเดียวกันเป็นแบบนี้ทุกบ้านคุณแม่น้องชมพู่บอกไม่ใช่บ้านแม่น้องชมพู่บ้านเดียว
เข้าสวนกันเนี่ยไม่ได้ไปนาน ไปเช้าเที่ยงเที่ยงก็กลับแล้ว นะวันธรรมดาไปรับไปส่งที่โรงเรียน มีวันหยุดออก
ไปสวนไปไร่ไปเช้าเที่ยงก็กลับไม่ใช่ไปจนเย็นจนมืดจน
ค่ำเพราะฉะนั้นยืนยันว่าแม่ไม่ได้ประมาทไม่ได้ปล่อยประละ
เลยจนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตมั่นใจว่าคดีนี้มีคนร้าย
พาตัวลูกสาวไปทำร้ายอย่างแน่นอน
กลัวโทษจริงแล้วใจเราก็กลัวนะแต่ว่าแม่คือเราไม่ได้ไม่
ได้ประมาทน้องอยู่ที่บ้าน ครับ แล้วมันเป็นมันมีผู้ร้ายนะคะ อืม มัน
มีคนทำอืมเพราะไม่ใช่มันไม่ใช่เกิดจากความประมาทแน่นอนใช่แล้วแม่ก็กะออกไปแค่สัก
ประมาณไม่เกินสามชั่วโมงค่ะอืมพ่อกับแม่จะไม่เกินสามชั่วโมงที่ที่
คุยกับลูกไว้จะกลับมากินข้าวเที่ยงครับ ชาวบ้านผมผมถามโดยรวมนะครับ
ชาวบ้านเขาเลี้ยงลูกเขาก็ปล่อยเหมือนกันใช่ไหมครับ ค่ะทุกคน
น่าจะเห็นนักข่าวก็น่าจะเห็นว่าซอยบ้านเรานี่เด็กวิ่ง
กันเต็มเลยอืมส่วนตอนกลางวันก็ทุกคนก็จะออกไปทำงานจะบอกได้
ว่าพ่อแม่เขาอยู่ไหนคือเราเลี้ยงลูกกันแบบนี้ค่ะเพราะว่า
ซอยซอยเราไม่มีรถ แปลว่าจะตั้งมาว่าพวกเราประมาทมันมันมันไม่มันไม่เหมาะเท่าไหร่ใช่ไหม แม่คิดว่าคงจะเป็นไปตามกระบวนการแล้วค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ใช่ค่ะ